จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะไม่แพ้กัน
เขามีเรือกว่าร้อยสี่สิบลำแห่เทียนพรรษาทางน้ำคลองลาชโด

นี่คือจะบอกอย่างนี้ว่าแต่ละที่เนี่ยจะบ่งบอกเรื่องของวิถีชีวิตของเขา
จริงอย่างที่อายุทยาเนี่ยค่ะเขาแบบวิถีชีวิตก็คืออยู่ติดริมน้ำ
เขาก็จะทำการแห่เทียนพรรษาทางน้ำ
ที่อื่นเขาแห่ทางบกที่นี่แห่ทางน้ำใช่ค่ะจัดเต็มมาเลย
นะคะอันนี้อาจจะไม่ได้มีการแบบว่าแกะสลักเทียนประกวด
แต่ว่างานเข้าพรรษาเขาต้องมีการแห่เทียนพรรษามาที่วัดอยู่แล้ว
และแห่มาที่นี่เลยบริเวณตลาดร้อยปีราชโด
ริมคลองลาชโดอำเภอผักไห่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
น่าเดินมากคุณของเยอะด้วยนะคะ
คุณนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
พร้อมกับคณะร่วมกันเป็นประธานปล่อยขบวนเรือแห่เทียนพรรษาทางน้ำ
ในงานสายน้ำแห่งชีวิตเสกลิขิตชาวลาชโดค่ะ
ชื่องาน ชื่อเก๋มากนะ
มีนักเรียนมีโรงเรียนหน่วยงานราชการ
รวมถึงชาวบ้านราชโดร่วมแรงร่วมใจกันเขามาทำอะไร
ระดับตกแต่งเรือพื้นบ้านกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบลำค่ะ

ดับด้วยดอกไม้และวัสดุทางธรรมชาติคือสวยงามมากคุณดู

ไม่บอกว่าแห่เทียนพรรษาผมนึกว่ามาแข่งเรือ
ใช่ไหมคือดิฉันนึกว่าแบบว่ามาแบบขายของอะแห่กันไปแบบนี้
คุณดูเรือแต่ละลำสวยมาก
ตกแต่งคืออย่างสวยงามเลยนะคะ
แล้วก็ล่องไปตามลำน้ำคลองรัชโดระยะทางสองกิโลเมตร
เพื่อจะนำเทียนพรรษาไปจำพรรษาที่วัดต่าง
ตลอดลำคลองเนี่ยจะมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองนี้
คอยแบบว่ายกยออะไรดักจับปลาเนี่ย
คือเราจะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านริมสองฝั่งคลองราชโดตรงนี้
อย่างที่บอกแหละว่ามันเนี่ยคุณเห็นไหมมียอมีอะไร
คือมันสะท้อนวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาซึ่งประเพณีแห่เทียนพรรษาของชาวราชโดเนี่ย
ทางน้ำแบบนี้เขาสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีนะคุณ
ทางชุมชนและทางเทศบาลตำบลราชโดเขาได้มีการฟื้นฟูประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำ
และจัดต่อเนื่องมาเนี่ยเป็นครั้งที่สิบสองแล้วนะคะ
ก็แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีรวมไปถึงการสืบสารอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย
รวมไปถึงแบบประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวด้วย โอ้โห

ไหม

นะคะ เป็นเรือโบราณด้วย